ทีนี้พูดถึงเรื่องเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนมันก็ยังประจวบเหมาะกับช่วงที่
ทางด้านของประเทศไทยเราจะเปิดโรงเรียนหนึ่งพฤศจิกายนหลายๆโรงเรียนด้วยกันนะคะ
กว่าหมื่นแห่งทั่วประเทศ หลายโรงเรียนเนี่ยก็ต้องผ่านการประเมินของคณะกรรมการประจำจังหวัดแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กเพราะว่าจะเปิดโรงเรียนนี่แหละเขาก็รีบเดินหน้ากันนะคะ
ที่จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยปรากฏว่ามีนักเรียนอาชีวะนะคะ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกแล้วเป็นลม ชักวูบเกร็ง
เจ้าหน้าที่นี่คือต้องอุ้มนะคะรีบหามไปพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะนักเรียนชายจากสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษเป็นลมล้มลงไปกับพื้นไม่รู้สึกตัวมือเท้าเกร็ง
ครูที่เขาอยู่ใกล้ต้องรีบอุ้มค่ะ
นำตัวไปส่งห้องพยาบาลของโรงเรียนสตรีสิริเกตซึ่งเป็นสถานที่ฉีดวัคซีนรวมให้กับนักเรียนในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
จากนั้นหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนำตัวนักเรียนชายคนนี้ส่งต่อโรงพยาบาลศรีสะเกษค่ะ
นอนพักแล้วปรากฏว่าอาการดีขึ้นนะคะ สามารถพูดคุยตอบโต้ได้ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลได้ในวันเดียวกันนั่นเองนะคะ ไม่เป็นอะไรมากค่ะ
ส่วนเรื่องของบรรยากาศความพร้อมก่อนเปิดเรียนที่ร้อยเอ็ดนะคะ รองผู้อำนวยการด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
พร้อมคณะกรรมการโรคติดต่ออำเภอเมืองร้อยเอ็ด ออกตรวจประเมินโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองค่ะ
สิบสาม แห่งที่จะเปิดเรียนในวันจันทร์นี้นะคะ จากการตรวจสอบพบว่าแต่ละโรงเรียนก็เตรียมความพร้อมตามมาตรการไทย
โดยเฉพาะจุดนั่งรับประทานอาหารที่ต้องมีฉากกั้น มีการประเมินความเสี่ยงครูนักเรียนผู้ปกครอง
ต้องฉีดวัคซีนครอบคลุมอย่างน้อยร้อยละแปดสิบห้า สิ่งสำคัญค่ะ คือความร่วมมือระหว่างโรงเรียนผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่
และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เพื่อให้การเปิดเรียนปลอดภัยสำหรับเด็กๆมากที่สุดนะคะ
ความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ย ถ้าไปดูที่สหรัฐอันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้เลยนะคะ
องค์การอาหารและยาสหรัฐอนุมัติให้ใช้วัคซีนไฟเซอร์กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้ว
โดยพิจารณาว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดผลข้างเคียงอะค่ะ
นับว่าเป็นวัคซีนยี่ห้อแรกที่สหรัฐอนุมัติใช้กับเด็กนะคะ ส่งผลให้เด็กกว่า ยี่สิบแปด ล้านคนในวัย ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ย
มีโอกาสได้รับวัคซีนกันแล้วโดยการฉีดวัคซีนให้เด็กเล็กเนี่ย
เขาฉีดวัคซีนเข็มสองห่างจากเข็มแรกสามสัปดาห์ใช้ปริมาณวัคซีนเพียงแค่สิบไมโครกรัม
หรือว่าเป็นหนึ่งในสามของปริมาณที่ฉีดให้กับกลุ่มอายุสิบแปดปีขึ้นไปอะค่ะ
เพราะว่าเด็กก็ตัวเล็กกว่าน้ำหนักตัวน้อยกว่าด้วยนะคะ